หลังมาเนี่ยถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงจะไม่เคยเปิดปากบอกว่าเป็นฟงเป็นแฟนอะไรก็แล้วแต่
แต่ก็หวานออกสื่อกันบ่อยค่ะ
ก็เลยต้องเอ่ยถามหน่อยละกันว่าสถานะกับหวานใจสายแรปเปอร์ตอนนี้น่ะ
ก่อนหน้านี้ใจก็แข็งปากก็แข็งไม่ยอมเลื่อนขั้นขึ้นให้เขาเป็นแฟนสักที
ตอนนี้จะเรียกแฟนได้เต็มปากเต็มคำหรือยังไปฟังสาวปรางตอบกันหน่อยค่ะ
เขาก็ไปดูค่ะไปเชียร์ด้วยแต่ไม่ได้ทันได้ดูโชว์ที่เซ็กซี่ของหนูนะคะ
เห็นในคลิปเขาก็โอ้โห เขาก็ตกใจ
ก็ไม่คิดว่าเราจะทำได้ขนาดนี้นะคะ
เขาก็แบบจะลงดีไหมหรืออะไรยังไง
เขาก็แบบเหมือนภูมิใจอยากจะชื่นชมแต่ไม่รู้จะชมวิธีไหนอะไรค่ะ
เพราะกับปางเองเขาก็ไม่ได้มาพูดชื่นชมเยอะเท่าไหร่
แบบนี้คือเรียกแฟนได้เต็มปากเลย
เมื่อกี้คราวที่แล้วเขาตอบว่าไงนะคะ

นะคะ งานของพี่เบิร์ดเบิร์ด เป็นแฟนกันเนาะ
แบบเบิร์ดโชว์เนี่ยที่มะปราง
ขึ้นไปโชว์นี่นะโต้งก็ส่งดอกไม้ไปด้วย

ร่วมไปเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของคอนเสิร์ต

เจ้าตัวบอกว่าปลื้มปริ่มแบบสุดค่ะ

ที่ทำให้มะปรางนี้นะคะได้มีโอกาส
โชว์ความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นค่ะ
กรี๊ดแบบบ้านแตก
คือให้หนูทำอะไรก็ได้ยังไม่เคย

ซ้อมค่อนข้างเยอะค่ะทุกคนเตรียมตัวค่อนข้างดี
ไม่ว่าจะเป็นทีมแดนเซอร์พี่เบิร์ตเองก็ซ้อมหนักมาก
มากคืออยากโพสต์มากอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนมันจะมีรอบ run through ที่เราแบบเล่นกันไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะแบบให้โลกรู้มากว่ามันสวยงามขนาดไหนอะไรเงี้ยโชว์เรา คือสาวๆที่ผ่านการขึ้นเวทีของพี่เบิร์ตต้องบอกว่าคัดยิ่งกว่าประกวดนางงามอีกนะ สวยทุก คนแล้วก็ความ สามารถมากมายล้นเหลือทุกคนเลย นะ จ๊ะ ใช่ ใช่คุณผู้ ชมอืม ใช่ ใช่ค่ะ มะปรางเขาก็คุณสมบัติครบถ้วนนะทั้งร้อง ได้ทั้งเต้นได้นะจ๊ะเออใครๆก็อยากขึ้นคอนเสิร์ตกับ